รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เอาแล้วเบิกบานรุทวารทั้งเก้า

เจ๊ วังเวงอะวังเวงวิเวกวิโหว

อาการแปลกๆมากเลยวันนี้ เจ๊ ไม่มี
อะไรปกติมาก แน่ไม่มีอะไร นี่

เจ๊ทำอะไรมาถึงอารมณ์ดี เออ

ฉันไปกินข้าวมา เพื่อนไง

พูดแล้วอย่าเสียงดังนะ อย่าไปอยากรู้

เจี๊ยบกินข้าวกับดารามาเลยอุ้ย

เพราะดาราเขาชอบบอกอักษรย่อ

ย่อ ง่ายๆอะถ้าพูดอักษรย่อคือรู้จักเลยอะ รู้จัก เลย ผู้ชาย นั้นคือใคร อ่า แจ็ค

ฟังอักษรย่อก่อนอักษรย่อว่า

ใช่โกนหัวแล้วผมผ้าเหลืองมานั่งกินข้าวกันอุ๊ย นอนเนตดารา ดาราอักษรนอนเนนว่าให้เจ๊ไปกินข้าวกับนักคอม ใช่ไหม เออ ใช่ไหม นะคอม เออ น

โรงเรียนอะไรอะ ไม่ได้เรียน

เดาได้ยังไงนะคอมคนละทิศคนละ

เฮ้ย นอนเนน ถ้านอนเนน มันก็

เจ๊อย่าบอกนะ ว่า
นรก เฮ้ย ใช่ท่านมาตัวแดงเลยถือสามง่ามมาด้วย มาถามหาบอลเชิญยิ้มอยู่ไหม เฮ้ย
ดีๆสิทายมาดีๆเร็วเข้าอย่าลีลา มันทายยากอะ

อย่าบอกนะว่าเจ๊ไปกินข้าวกับณเดชน์มา
เออ จะบ้าเหรอนะคอม
เขากำลังคบหาดูใจกับยาย่า

ได้ไง ไม่แน่นะเขาอาจจะรอไม่ไหวอะ เจ๊

ลองโต๊ะ ร้านกาแฟกับเธอเจ๊พี่นั่ง เฮ้ย

ณเดชน์จริงเหรอเจ๊ เฮ้ย ณเดชน์

นักข่าวรู้ไหม เออ ไม่รู้

ลับ ผมไม่ให้ใครรู้เลยอะ
เออ แล้ว แล้วตัวณเดชน์รู้ป่ะ

นักข่าวไม่รู้ พ่อแม่ไม่รู้ณเดชน์ก็ไม่รู้

เจ๊ก็ ไม่รู้
เฮ้ย
อีเจ๊แกเพ้อแหละ บ้าหรือ เออ

ไปนั่งกินข้าวนะตาจ้องตา
เจ๊คำณเดชน์คำเจ๊คำณเดชน์คำ

จริงแล้วเจ๊ก็ป้อนข้าวให้ตัวเอง
ณเดชน์เขาติดผนังร้านที่เจ๊กินข้าว

เออไปเจ๊ หาหยูกยากินซะมั่งนะ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ
เราจะมาพบกันกับรายการสุดฮา

ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

แก๊งป่วนดวนราคา

สาว สวย เอวบาง ร่างเล็ก ผิวขาว
แค่พูดก็ไม่อยากให้มาแล้วค่ะ
แต่ต้องเชิญค่ะคุณเดือนดาว

คือแค่เห็นหน้าคุณเดือนดาว

ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ
จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะค่ะ

เพราะว่าอาจจะเป็นการคลายเครียดระหว่างอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างนี้

ก็จะไปเดินเล่นช้อปปิ้งกับครอบครัวบ้างคุณแม่บ้าง
แต่เป๊กไม่ให้ชีวิตคุณเดือนดาวเงียบเหงาขนาดนั้น
เป๊กมีผู้ช่วยที่แสนน่ารักมาให้คุณเดือนดาวด้วยค่ะ
เขาเป็นผู้ช่วยที่ทรงภูมิ มีความรู้และเป็นสุภาพบุรุษพี่
ก็ชมมาเลยค่ะ ใคร

ผมจะบอกว่าผมเห็นเขาแล้วรู้สึกเกลียดเขาเลยอะ

ไม่เคยได้ยินเหรอว่าเกลียดสิ่งใดมักได้สิ่งนั้น

งั้นเราเข้าสู่การแข่งขันกันเลยนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
นี่การกระถวยหวยขึ้นให้เลขขึ้นไง
มันก็ต้องเช็ดให้สะอาดไง

นี่รักกันชอบกันถึงให้นะ

มาเก้าสิบแปดงวดแล้ว ไม่แน่งวดนี้มันอาจจะออก จริง จริงป่ะ ให้กูทุ่มแล้วก็ไม่ออกนะ
รู้จักกัน เออ อ๋อเหรอ ไม่รู้จักได้ไงอะ อุ้ยดูสิ ยิ้มสยับเชียร์ อะไรอะ บอลบอลบอลอะไร

เจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋มที่ ไม่ใช่ เจ๊ติ๋มที่ขายผัดไทยอยู่ปากซอยอะ เจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋มเชียงใหม่
อะไรพี่ตี เจ๊ติ๋ม ติ๋มเชียงใหม่ ใช่ โอ้โห รายการเราเนี่ย แม่แม่ดูเยอะ
มีใครบ้างอะ แล้วคนนั้นน่ะ นู่นน่ะ นั่น แม่ติ๋มเชียงใหม่ แม่ใหญ่ลำปาง แม่ซาพิจิตร
แม่ชิดเมืองจันทร์ แม่บุงหันหนองคาย นู่น นู่น
แม่ละไม้เมืองแพร่ ละ นู่นอะ

แม่ที่นั่งอยู่จอทีวีดูไทยรัฐอยู่

นี่เจ๊ติ๋มที่ขายผัดไทยปากซอยอะ
เออเอากินเจ๊ติ๋มโถก็กินอยู่ประจำอร่อย ด้วย ใช่

ก็ไอ้พวกที่เสพยาบ้าน่ะมันมาที่ร้าน

แล้วมันก็ เอามีดจี้คอ
คนที่มากินผัดไทยอะ ปะโธ่ แล้วไงต่อ จริง
แล้วเจ๊ตายแล้วเจ๊ตายยังไงอยากรู้เจ๊ตายยังไง

ก็ฟังให้จบก่อนนี่มันยังไม่จบ

พอ ไอ้คนกินผัดไทยโดนปาดคอตายปั๊บ

เฮ้ย คราวนี้ไอ้คนที่เมายาบ้า

เลือดนี้นองพื้นเลย เออ

เจ๊ตีมาเหยียบเลือดของคนที่ตายน่ะ

กระทะผัดไทยตายเลย โอ้ย
กินตายคนขายฟันเหยิน
คนขายสิเอาแห่ชอบมันเหยินแห่ แห่ เออ มันจริงๆนะ เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบิร์ด พี่บอลนักคอมสวัสดีครับ ครับผม ไอ้ใบโพ เอาไงไปไป
ไงมาเงี้ย ไปไงมาไงเนี่ย ไปไง มาไง ไปไงมาไง ก็มาเที่ยวร้า

อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไงไม่เจอนานมีตังค์ขึ้นเยอะไหมมึงอะ
มีนี่เต็มเป๋าเลย

ครับพี่ อ้าว นั่งก่อนนั่งก่อน

ย้ายแล้ว เพิ่งย้ายครับเพิ่ง ย้าย เออแล้วพ่อแม่มึงตายยัง เฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้ล้อไม่เท่าไหร่หรอก โอ้โหมึงกินยา
ทำไมไม่เอาไปซ่อมอะ

อ้าวที่ม้าตายพี่ไม่เอาไปไปหาหมอ

เฮ้ยมันเกินไปนะ พ่อผมคนเดียวมันมากันเป็นสิบอะพี่ โอ้โห อยู่
วัยรุ่นเหรอวัยรุ่นสิบคนเหรอ ผึ้งผึ้ง ตีรังผึ้งไง มาลุมต่อยแพ้ผึ้งตาย

พ่อไปตีรังผึ้งจะเอาน้ำผึ้งอะดิ ปะโถ มันต้องดูด้วย ใช่ครับ
น้ำตาไหลเรื่องพ่อ ไม่น่าเลย หน้า
ไม่ใช่โต๊ะแหม อ๋อพ่อไปตีรังผึ้ง ใช่
จะเอาน้ำผึ้ง ปะโถ ใช่ แล้วเนี่ยพ่อผมก็ตายไปแล้ว
ต่อไปคนที่จะตีรังผึ้ง ต้องเป็นผมแล้วล่ะ ไอ้ บ้าไม่ ไม่ ได้ตีอย่างนี้มึงต้องเอาควันมาลมแล้วเดี๋ยวตัวอ่อนมัน เน้นเน้น เน้นเน้นพี่เบิ ร์ด ตียังไง ต้องตียังไงฮะ

นี่หน้าคนไม่ได้รังผึ้ง นึกว่ารังผึ้งนะโทษทีครับ

อ้าวแล้วตอนนี้อยู่กับใครอะ

อยู่กับแม่ เออ ดีแล้วดูแลแม่ให้ดี ครับ แม่ก็แม่ก็ไม่ค่อยสบาย
อยู่กับแม่คนเดียวนะพี่เบิร์ด ใช่ แม่สี่สิบหกครับ แม่เองอายุเท่าไหร่
หกโอ้รุ่นเดียวกูเลยมาหาพ่อมาลูก

แม่ก็ไม่ค่อยสบาย อ้าวแม่เป็นอะไรไม่สบายอะ

อดแอดแอด ฮะ ไม่เอาน้ำมันจักหยอด
ใช่แม่ไม่สบายฮะ เลย อ๋อแม่ไม่สบาย
อยากหาอะไรร้อนๆให้แม่ทาน

เนี่ยต้มให้ดีอะต้มให้ดีให้แม่มึงกระดกซดเลย
เออเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หนาวหนาว
กูอยากจะรู้คนอะไรกินพระอาทิตย์
ก็แม่ไม่สบายอยากกินอะไรร้อนๆนะฮะ
เอาง่ายๆกูถามหน่อยมึงมาซื้ออะไร
อยากทำต้มจืดให้แม่กินครับ อ๋อ
อันนี้ดีนะถือว่าความคิดดี
พี่พอจะมีอะไรที่ทำต้มจืดได้ไหมครับ?
ต้มจืด อยากทำต้ม จืด อยากมาซื้อมา ซื้ออะไร

พี่ พวกผัก

พวกผัก ต้มจืดจะให้คนแก่กินและบำรุงร่างกายมันก็ต้อง

นี่ดูแลตัวเอง

ใช่แล้วก็กินอาหารที่แบบ
ที่มีประโยชน์อะ
ปรึกษาคนอื่นได้ไหมพี่

ต้มจืดให้คนแก่กินให้แข็งแรงเนี่ย
เขาบอกหวานเป็นลมขมเป็นยา

นี่ฉันไม่เคยเห็นเลยใครเขาทำอะฮะ
แกจะได้เคี้ยวออกกำลังกายไปในตัว

เฮ้ยผักกาดขาวชื่นใจที่สุด เอ้าไม่เอาโถนี่ไง เอามามา

โอ้โห นี่ล่ะเอาไปให้แม่เอง
ข้าคิดว่าแม่เองจะต้องพอใจแน่
นอนเฮ้ย พี่ไม่แน่หรอก

อันนี้ดีกว่านี่ นี่ก็เพิ่มได้เห็นไหมเนี่ย โอ้ย นี่
ต้มจืดมะระนี่แหละบอกเลยสดร้อน

ผักกาดขาวนี่ถูกที่สุด เฮ้ย
ขาวถูกที่สุด แล้วแล้วผักต้มจืดสามอย่างเนี้ยอันไหนถูกสุดล่ะพี่
แล้วตกลงผักสามแบบนี้แบบไหน

ผักทำแกงจืดโจทย์ข้อแรกของคุณเดือนดาวในวันนี้
บอกเลยว่าผลใหญ่จัดเต็มอิ่มทั้งบ้านแน่
แต่คุณเดือนดาวจะตอบได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน